คุณผู้ชมค่ะคือต้องบอกว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวแต่ว่าความจริงจากปากของแต่ละคน
ว่าเธอนั้นไม่ได้ถูกเทไม่ได้เลิกกับแฟนหนุ่มนายแบบ
เพราะว่าแฟนของเธอเนี่ยติดงานอยู่ที่จีนแถมยังมาเจอช่วงโควิดอีก
ก็เลยไม่ได้เจอกันแบบยาวเราย้อนไปฟังเสียงซาร่าที่เคยพูดกันเอาไว้หน่อยค่ะ
เรายังคบกันปกติค่ะไม่ได้มีการเลิกลาตามที่ข่าวลือออกไป
เราเป็นครอบครัวกันค่ะเราแพลนกันไว้ตอนเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ใช่ค่ะที่ผ่านมาแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดที่ติด
ทำให้ทุกอย่างมันเลื่อนไปเขาน่าจะกลับมาได้ประมาณปีหน้าค่ะ
รอให้เขากลับมาเพราะว่าเราไม่รู้สถานการณ์บ้านเมืองค่ะ
ว่าจริงแล้วประเทศจะเปิดจะเข้าออกได้เมื่อไหร่ อืมอ่า
คุณผู้ชมเธอยืนยันนะว่าไม่ได้เลิกกันและยังคุยกันเรื่องแพลนงานแต่งอะไร
ช่วงเดือนกุมภาด้วยและแม้ว่าจะมีแฟนคลับขุดแชทกล่าวหาว่าจริงจริงแล้ว
ซาร่าโกหกวาดิมเนี่ยบอกว่าเลิกกันไปแล้ว
ซาร่าก็ยังยืนกรานนะว่าไม่จริงแชทพวกนั้นเป็นของปลอม ค่ะ
แต่คุณผู้ชมความจริงจากวาดิมเป็นคนละเรื่องเป็นหนังคนละม้วนเลย เขาลงเองเลยนะ
ในโซเชียลของเขาเองเลยนะ ใช่เมื่อบ่ายวานนี้ค่ะวาดิมโพสต์ภาพของตัวเอง
และข้อความผ่านไอจีส่วนตัวเป็นภาษาอังกฤษเขาบอกว่าขอบคุณคนที่สนับสนุนเขา
ท่ามกลางสถานการณ์ที่วุ่นวายและต้องการออกมาชี้แจงเพื่อไม่ให้คนเข้าใจผิด
วาดิมชี้แจงถึงความสัมพันธ์ของเขาซาร่าเอาไว้แบบนี้นะคะ
เขาออกเดทกับซาร่าแค่สามเดือนเท่านั้นตั้งแต่ตุลาปีหกสองถึงมกราปีหกสาม
ตอนที่ตัวเขายังทำงานอยู่ที่กรุงเทพเคยมีการพูดคุยกันเรื่องแต่งงานจริง
แต่สุดท้ายความสัมพันธ์ก็ไปกันไม่รอดนะคะ ซึ่งตัวซาร่าก็เป็นคนบอกเลิกวาดิมเองในเดือนมกราคมปี หกสาม
แต่ว่าซาร่ายังบอกอยู่เลยว่าเรื่องแต่งงานเนี่ยคุยกันเดือนกุมภาพันธ์นะ
ตัววาดิมเองก็ยอมรับเรื่องนี้ค่ะเรื่องที่ซาร่าเนี่ยเป็นคนบอกเลิก
จากนั้นเขาก็ออกจากเมืองไทยและทั้งคู่ก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย
ในช่วงท้ายวาดิมบอกเอาไว้นะคะว่าหากใครมีเจตนาสร้างเรื่องชั่วร้ายอย่างไร้เหตุผลหรือผิดศีลธรรม
รวมไปถึงการสร้างเรื่องเท็จเผยแพร่ข่าวลือมาทำลายชื่อเสียงหรือคุกคามตัวเขา
เขาบอกเลยว่าจะดำเนินการบางอย่างอย่างรุนแรงกว่านี้แน่นอนนะคะ
ซึ่งข้อความทั้งหมดเป็นเพียงการชี้แจงเรื่องความสัมพันธ์กับซาร่าเท่านั้น
ไม่ได้มีการพูดถึงลูกสาวอย่างน้องเอมิลี่แต่อย่างใด
ทีนี้เรามาดูความเคลื่อนไหวของซาร่าล่าสุดกันบ้างค่ะ
บอกว่าตอนนี้สิ่งที่เครียดและเสียใจมากที่สุดไม่ใช่สิ่งที่วาดิมโพสต์นะ
แต่เป็นการที่เธอมีอาการน้ำนมหดค่ะคุณผู้ชม
พยายามหลอกสมองและจิตใจตัวเองว่า
ไม่เป็นไรเราสบายดีเราโอเคยิ้มสิหัวเราะสิร่าเริงสิ
แต่ร่างกายมันแสดงออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน
แล้วก็ถามด้วยนะคะว่ามีใครสามารถที่จะให้คำแนะนำการกู้น้ำนมให้หน่อยได้ไหม
เพราะว่าสงสารลูกสาวอยากจะให้ลูกสาวได้กินนมแม่เหมือนตอนลูกชายบ้าง
ซาร่ายังบอกด้วยนะคะว่าขอความกรุณาอย่าต่อว่าในพื้นที่ของเธอ
อยากจะว่าว่าได้ไปว่าในเพจอื่นแทน
ขอพื้นที่ของเธอได้ใช้ชีวิตตามปกติได้เป็นแม่ได้ทำหน้าที่แม่
เธอชอบเป็นแม่และรักการเป็นแม่
อยากเลี้ยงลูกด้วยสุขภาพจิตที่ดีพร้อมกับขอร้องชาวเน็ตเห็นแก่ลูกของเธอด้วย
ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยการติดแฮชแท็กประโยคนี้นะคะ
การซ่อนความรู้สึกตัวเองว่าไม่เป็นไรมันเจ็บปวด
จากนี้คุณผู้ชมเธอยังได้มีการโพสต์นะคะช่วงเวลาที่อบอุ่น
คือต้องบอกว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นความจริงคนละเรื่องนะคะแต่เรื่องนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องของเรา
เพราะฉะนั้นก็ได้แต่ให้กำลังใจกับทุกฝ่ายไว้ตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะแต่ว่าหลายคอมเมนต์เนี่ยก็บอกว่าอาจจะไม่ได้ชอบซาร่าหรอกไม่ได้เป็นแฟนคลับ
แต่ว่าถ้าในเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ก็มีการส่งกำลังใจกับคุณซาร่าเยอะเหมือนกันนะคะ